ต้องบอกนะครับว่ากว่าจะเป็นเจ้าของกิจการทีเด็ดห้องเต้ในวันนี้นะครับ
ทั้งคุณไก่และคุณเจินนั้นเรียกว่าฝ่าฟันมาเยอะไม่ธรรมดาจริง
เพราะชีวิตตอนเด็กนั้นเรียกได้ว่าลำบากมากแล้วก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลย
ตอนเจ็ดขวบเนี่ยครับก็พ่อเสีย
ซึ่งแม่เนี่ยเป็นข้าราชการครูธรรมดาไม่ได้แบบมีฐานะที่ร่ำรวย
พอมีอยู่ช่วงหนึ่งอายุประมาณสิบสามครับก็ได้ไปบวชเนร
พอบวชเสร็จก็เป็นเด็กวัดต่อเลยครับเราก็ต้องเดินบินทบาท
แล้วแต่ที่หลวงพี่จะสั่งว่าให้เราทำอะไรนะครับ
เพื่อที่แบบนำข้าวนำอาหารกลับมาให้ตัวเราเองทาน

ครับ คุณไก่ไม่ธรรมดา

ก็เคยเกเลครับก็เคยมีเรื่องเจ็บต่อร้อยครับ
เจ็ดต่อร้อยตอนมาถ้าผมไปพูดอะไรล่วงเกิน

แม่ นึกว่าเจ็ด
หลังจากที่เรามีเรื่องเสร็จเนี่ยเราก็โดนเอาคืน
ต่อหก อ๋อเราต้องอยู่ฝั่งยี่สิบอีกแล้ว

ครั้งนี้น้อยกว่า เจ็บสาหัสเลยใช่ไหม ใช่ครับ

แล้วขออนุญาตนะคะอยากรู้ว่าเรากลับใจได้ยังไงคะ

แล้วผมเห็นแม่หัวงอกเต็มเลย
เราก็เลยคิดว่าโอ้เรานี้แย่มาก
แบบเราทำอะไรอยู่ที่บ้านเราก็ไม่ได้มี
เราหาแต่เรื่องมาให้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ

จะเลิกแล้วจะตั้งใจเรียนจะขยันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็เริ่มถอยออกมาจากกลุ่มเพื่อนบ้าง
แต่ว่าเห็นว่านะคะถอยออกมาจากแก๊งลับ

ครับ ค่ะ อันนั้นเป็นแค่ไปทำมันพิเศษครับ

โอ้ แล้วเคยเข้าไปจังหวะตำรวจมาแล้ววิ่งไหมฮะ คือ
ไม่มีครับ แล้วด้วยตอนนั้นเราเด็ก ยังไม่มีนะครับ

ถ้าเรามีโอกาสที่ดีกว่าเราก็อยากทำอย่างอื่นที่ดีกว่า

แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่เราจะแนะนำให้ทำ
ถ้าเลือกได้ตอนนั้นก็คงไม่ได้ทำเนาะ
เงินที่คุณไก่ได้มาเนี่ยก็ไม่ได้เอาไปเที่ยวไปอะไรนะครับ
เป็นคนที่เอามาลงทุนกับการศึกษา

ก็เลยเป็นจุดเริ่มของการเห็นช่องทางธุรกิจ
เราก็คิดว่าถ้าเราเรียนสูงขึ้นกว่านี้เนี่ย
มันจะทำให้เรามีวิสัยทัศน์ที่ดีขึ้นแล้วเราจะเก่งขึ้นกว่านี้

แม่เขาบอกว่าแม่ไม่มีตังค์ครับโอ้
แต่ก็เหมือนกับก็กัดฟันจนได้เรียนนะครับ

แต่พอเราเข้าไปเรียนโทเนี่ยครับเรา
เข้าใจครับในสิ่งที่ท่านอาจารย์สอน
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมองเห็นถึง

มันน่าจะทำได้มีความเป็นไปได้
แล้วก็ด้วยแบบเราอยากทำพวกโรงงาน

ของผมก็จะอยู่ท้ายของรุ่น

แล้วคุณก็ดูแลนักเรียนหลังห้อง

เพราะว่าพอดีจนจะเข้ามากลางเทอมอย่างนี้ค่ะ

แต่ของเจอเนี่ยจบมาด้วยเกียรตินิยมเพราะว่าคุณไก่ติวให้

แล้วเป็นจุดเริ่มต้นของการปิ๊งปั๊งเลยไหมคะหรือตอนไหนที่แบบ

ครับตอนนั้นก็ชอบเขาอยู่อะครับ
แต่ว่าเราก็ไม่กล้าจีบเขาเพราะว่าด้วยความที่ออกตัวมาเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้ครับ
คุณไก่เล่าให้ฟังว่าต้นทุนชีวิตเนี่ยก็คือไม่มีอะไรเลย
แม้แต่จะเรียนโทเนี่ยตอนแรกคุณแม่ยังบอกเลยว่าไม่มีตังค์

แต่เป้าหมายคุณไก่ใหญ่มากคือจะมีโรงงานเป็นของตัวเอง

เพราะฉะนั้นการจะก้าวไปถึงจุดนั้นมันมาได้ยังไงครับ
ก็พอตอนแรกเนี่ยเราก็ทำร้านอินเทอร์เน็ตก่อนครับ

พอทำร้านอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็หักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยจะเหลือประมาณเดือนละแสนนึง

ย้อนกลับไปประมาณ สิบห้าสิบหก ปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเยอะมาก
เสร็จแล้วพอมาเริ่มทำธุรกิจที่สองครับก็เริ่มทำบ้านลม

บ้านลมที่ใส่เครื่องเป่าลมไปแล้วก็พองตัวขึ้นมาแล้วเด็กๆก็เข้าไปกระโดดกระโดด
เก็บคนละยี่สิบบาทเก็บคนละสามสิบบาทอะไรอย่างนี้ครับ

ครับเก็บเงินที่มีครับลงทุนทำคาแคร์

เห็นว่าเรามีสามธุรกิจแล้วแต่ก็ยังไม่พอ
ตอนนั้นคุณไก่อยากจะแบบทำตามความฝันของตัวเองด้วยการเป็นเจ้าของโรงงานนะคะ

ตอนนั้นอายุประมาณยี่สิบเจ็ด

ก็เราก็ไปกู้เงินมาเพื่อที่ทำโรงงานผลิตตัวหมูแผ่นและตัว ไก่แผ่นก่อนครับ ค่ะ
เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาซื้อตึกแถวครับเพื่อทำเป็นออฟฟิศครับ
แล้วก็เอ่อซื้อตึกแถวอีกที่หนึ่งแล้วก็มาแปลงทำเป็น ลายผลิตครับ
แต่เห็นบอกว่ามันก็มีอยู่ช่วงนึงที่บอกว่าจะขายโรงงานเหรออยู่จะไม่ทำแล้วเหรอ

พอดีตอนนั้นก็กำลังทำโรงงานอยู่แฟนเก่า อืม ท้องกับคนอื่น ไปโอ้
แต่ก็เราก็จบกันด้วยดีก็คือคุยกันรู้เรื่องคือผมก็เข้าใจเพราะตอนนั้นเราก็ทำแต่งานด้วย
เราก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราคิดว่าเราอยากสร้างฐานะเราให้ดีขึ้น
อยากทำให้ครอบครัวเราแข็งแรงขึ้นอืม
ถ้าจะมีลูกคือไม่อยากให้ลูกเป็นเหมือนผมเหมือนที่ตอนสมัยเด็ก
อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็คิดว่าเอองั้นเราขายหมดเลยแล้วเรากลับไปทำงานประจำจะดีกว่า
โอ้ คือตอนที่คิดจะขายโรงงานเพราะอกหักเนี่ยตอนนั้นสถานการณ์โรงงานดีไหมกำไรปกติ

ให้กำลังใจอะไรเขาจนถึงกลับมาทำโรงงานต่อได้
ที่เป็นโรงงานเนี่ยค่ะเริ่มแรกคือยังเป็นโรงงานที่เป็นทาวน์เฮาส์อยู่อะค่ะ
ที่เขาคิดจะขายซึ่งตอนนั้นเนี่ยเอ่อด้วยสินทรัพย์กับหนี้สินเขาก็จะ balance กันแล้ว
เพราะว่าเขาก็กู้มาเกือบเกือบสิบล้านอย่างนี้เหมือนกัน
ก็เลยคิดว่าถ้าเขาเลิกเนี่ยนอกจากจะแบบสินทรัพย์ก็ไม่มีติดหนี้สินอีกต่างหาก
ก็เลยเสียดายก็เลยแบบว่าต้องสู้แล้วก็ต้องเดินต่อไป
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็ทำได้อย่างที่เธอเคยแพลนไว้
ไม่อยากให้ยอมแพ้เพียงแค่แบบประเด็นเรื่องส่วนตัวอย่างนี้ค่ะ

ก็เป็นกำลังใจ ฟังแล้วซึ้งเลยครับ
จากเพื่อนกันแล้วก็มาเป็นหุ้นส่วนในโรงงานด้วยกันเหรอ?
พอเขาคิดจะเลิกเนี่ยเราก็เลยอยากจะหุ้นด้วยกับเขา

ก็คิดว่าเราก็อยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราก็ไม่รู้จะทำอะไร
แต่เรามองเห็นแล้วว่าเขาตัวเขาเองเนี่ยมีศักยภาพ
คือเขาเป็นคนรักษาคำพูดด้วยอย่างอย่างแรกอะนะคะ

ใช่แล้วเขาก็รักเพื่อนรักพ้อง
คุณเจินก็เลยไว้ใจไปร่วมลงทุนกับเขา
ใช่ค่ะแล้วก็มาช่วยพัฒนาจนได้สร้างโรงงานแห่งใหม่เพื่อการส่งออกนี้
เริ่มตั้งแต่ตอนแรกที่เป็นทาวน์เฮาส์ที่เป็นธุรกิจที่เป็นแบบ
ยังเป็นถุงใสอยู่เลยแล้วก็พัฒนาสูตรช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนก็จะเป็นหลักในการช่วยพัฒนาสูตรและพัฒนาเครื่องจักรอย่างนี้ค่ะ
สุดท้ายชวนกันมาร่วมหอลงโลงกันยังไง

ถามอย่างนี้เลยเหรอ คุณคุณจะทำไง ปฏิเสธก่อนไหมหรือยังไง ใช่ครับ
สิคะ ไม่ ตกโลก
ว่าด้วยความเห็นความจริงจังแล้วก็ตั้งใจในการทำงาน
มองว่าถ้าเขามีความตั้งใจในการทำงานแล้วอย่างนี้ค่ะในเรื่องของเรื่องส่วนตัวเราคิดว่าเราก็เชื่อใจแล้วก็ไว้ใจเขาได้
พอมาเริ่มธุรกิจด้วยกันเห็นบอกว่าแค่เริ่มปัญหาก็มาซะแล้ว
ยังไง ครับ ก็ ตอนเริ่มก็ พอเรา ตอนแรกก็ทำเป็นหมูแผ่นก่อน ครับคืออะไร ครับ
เราก็เอาหมูแผ่นเนี่ยไปทดลองตลาดใส่ถุงใสแปะสติ๊กเกอร์ไปร้านขายของฝาก
อืมครับครับก็เป็นโอท็อปชาวบ้านครับ
เพิ่งจะเริ่มต้น ก็โดนโดนว่าว่าแบบอะไรเนี่ยกินได้หรือเปล่า ครับ
ใช่ครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือพอเราไปหาลูกค้าครับเขาก็จะยึดติดกับแบรนด์เดิม
ที่แบบเอาเจ้านี้สิเคยทำมานานแล้วคุณเป็นเจ้าใหม่ นี่
แล้วสูตรเดิมเนี้ยค่ะมันอาจจะเป็นการแบบใช้อุปกรณ์ที่ยังไม่สามารถที่จะผ่านมาตรฐานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ